กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ดนตรีเพลงฮิตที่คุ้นเคย

ท่านี้ลูกเล็กเด็กแดงเต้นได้หมด
เป็นเพลงฮิตเขาคุณผู้ชมค่ะ

ฉันบอกเลยอุ๊ยดนตรีในหัวใจไม่มีนะจ๊ะ
ล่าสุดน้องลำไยหายทองคำบอกว่าได้ยินเพลงนี้ทนไม่ไหวเหมือนกัน
อยากเต้นท่าอิงฟ้าชอบมากเลยค่ะ
เมาส์ให้ฟังคุณผู้ชมเรื่องนี้ก่อนก่อนจะไปเรื่องเต้น
เรื่องการทำงานเรื่องใหม่ของน้องเป็นละครเจ้าสาวยืนหนึ่ง
ม่วนซื่นสนุกเหลือเกินนะครับเพราะว่าทุกคนในกองเนี่ยเป็นดาวติ๊กต๊อกตัวจริงเสียงจริง
ว่างไม่ได้ก็มาแล้วเงียบกันปุ๊บกองพักกองปุ๊บ
ตื้อดื้อดื้อ เต้นทั้งวัน
นักแสดงยันผู้กำกับเต้นกันทั้งกองนะเต้นท่าอิงฟ้ากัน
ซึ่งเรื่องนี้ลำไยเขาเล่นคู่กันกับลำเพลิน

เอ่ยปากขอยืมตัวคู่จิ้นจากน้องเบลนิพาดาหน่อย
กองนี้เขาม่วนจริงหรือเปล่าไปดูจ้า

ม่วนค่ะบรรยากาศในกองแบบว่าเฮฮาแห้ง
ก็สนุกสนานลุกกันหมดเลยนะส่วนเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างลำไยบอกว่าไปทั่วประ
เหมือนเดิมค่ะล่าสุดเขาเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตที่ภาคใต้
กลับมาปุ๊บลำไยบอกสนุกมากไปอยู่ใต้แป๊บนึง
เป็นไงรู้ไหมเร่งตายได้เลย จะเป็นยังไง

หลังจากตะลึงซิมี่อยู่บอกค่ะ ซิมี่ค่ะ ตอนนี้กะกำลังซุ่มเฮ็ดอยู่ค่ะ
รับยังดีค่ะ ม่วนค่ะ จอยแห้ง แรงแรงใต้ ข้างในแรงใต้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะทองแดงตกลาว
ทองแดงตกลาว ค่ะแต่ก็ติดตามได้ตอนนี้ก็ยังทัวร์อยู่เหมือนเดิมเนาะ
ยังแหล่งใต้ไม่ได้ทองแดงตกลาวอยู่เนอะ

จะได้พูดให้ชัดเลย